ท่านผู้ชมครับเมื่อวันแรก สิบเอ็ด มีนาคมพิธีไว้อาลัยดาราสาวชื่อดังคือคุณแตงโมนิดาเนี่ยนะฮะ
วันนั้นพี่หนุ่มกัญชัยก็ไปตั้งแต่วันแรก ใช่ค่ะ
วันนี้พี่หนุ่มกัญชัยก็ไปด้วยค่ะนะฮะ
เมื่อวานนี้พี่หนุ่มกัญชัยโพสต์ภาพที่ถ่ายกับคุณเบิร์ต ค่ะ
อันนี้คืออ่าอันนี้ ภาพงานค่ะ
อันนี้คือภาพที่โพสต์เอาไว้เมื่อวานนี้นะฮะ
พี่หนุ่มไปอันนี้คือภาพไปเมื่อวันที่สิบเอ็ดนะเมื่อวันศุกร์
แล้วก็เขียนข้อความส่งกำลังใจไปยังคุณเบิร์ต
บอกว่าเก็บและตักตวงช่วงเวลาดีที่ผ่านมาให้ได้มากที่สุด
เพราะต่อไปมันจะกลายเป็นความทรงจำที่คุณจะยิ้ม
และมีความสุขสุดหัวใจ เมื่อคุณคิดถึงมัน
ขณะที่คุณเบิร์ตแฟนนุ่มของคุณตังโมนะครับ
ก็เป็นอีโมจิรูปพนมมือไหว้ขอบคุณ
คนเข้ามากดไลค์คอมเมนต์ของคุณเบิร์ตเนี่ยสามพันกว่าคนนะคะ
ใช่ค่ะ ท่านที่อยากจะอุดหนุนนะฮะช่วยซื้อของซื้อสินค้าอะไรจากคุณเบิร์ต

ตอนนี้จะล้านกว่าแล้วมั้งคนที่ติดตามเนี่ย
ล้านสามแล้วก่อนหน้านี้ยังไม่เยอะขนาดนี้นะคะ อืม

แต่ตอนนี้ก็คือเปิดเป็นสาธารณะแล้วแล้วก็ยอดติดตามเนี่ย
ล้านสามแสน มีโพสต์อยู่ทั้งหมด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก โพสต์
หลังก็จะเป็นภาพที่เขาเคยถ่ายคู่กับคุณแตงโม
คลิปวีดีโอแล้วก็ภาพเดี่ยวคุณแตงโมนะคะ